ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับมีสองสามีภรรยา
ซึ่งเป็นศิลปินพื้นบ้านสาขาการแกะสลักหนัง
ก็ตั้งใจสร้างงานศิลปะนะครับด้วยการแกะสลักรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
งดงามด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
นายสันเสริญและนางนิพาพรศรีทวีกูลสองสามีภรรยา
เป็นศิลปินพื้นบ้านสาขาการแกะสลักหนังชาวจังหวัดสงขลานะครับ
แกะสลักรูปหนังตะลุงเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยความประนีตออกมาอย่างงดงามสวยงามมากนะครับ
พร้อมกับใส่กรอบรูปเป็นอย่างดีเชิญไว้ในบ้าน
หนังสงฆ์นะฮะตำบลรัตภูมิอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลา
โดยทั้งคู่เล่าว่าเป็นผลงานชิ้นแรกและชิ้นเดียว
ที่ตั้งใจทำขึ้นเพื่อแสดงความอาลัย

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
โดยเฉพาะวงการศิลปะศิลปินเนี่ย
ซึ่งพระองค์ท่านก็มีความสามารถ
ไม่ว่าจะทรงด้านการประพันธ์เพลงด้านดนตรี
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีความรู้สึกว่า

เพื่อถวายให้กับพระองค์ท่าน
เพื่อเป็นการถวายความอาลัยในนามพวกเรา
ศิลปินสาขาการแกะสลักหนังครับ

ผสมผสานระหว่างงานหัฐกรรมพื้นบ้าน

ใช้เวลาในการสร้างสรรค์ประมาณ ห้า วันนะครับ
ทั้งการเตรียมหนังร่างเขียนแบบการแกะสลัก
และการทาสีให้มีมิติของแสงและเงาที่แตกต่าง
จากรูปหนังตะลุงทั่วไปครับ
ซึ่งส่วนที่ยากที่สุดที่คุณสันเสริญบอก
ก็คือขั้นตอนการลงสีฉลองพระองค์

ซึ่งคุณสันเสริมบอกว่าเป็นอาคิลิกสีทองตัดด้วยขอบสีแดง
สร้างความคมชัดของการแกะสลักให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
และยังเป็นผลงานที่มีคุณค่าของบ้านหนังสงฆ์แห่งนี้
โดยมุ่งหวังจะเดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
และจะอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้สืบทอดต่อไปนะครับ
นอกจากนี้นะครับบ้านหนังสงฆ์ยังเปิดบ้าน
เป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมด้านหนังตะลุงของอำเภอควรเนียง
เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปเยี่ยมชมความงดงาม
ของงานแกะสลักหนังอีกด้วยครับ